ส่วนใหญ่เนี่ยคนที่เขาดวงดีดวงเห็งเนี่ย
บางทีเขาก็ไปขอโชคขอลาบ

รวมไปถึงต้นตะเคียนด้วย

ที่นี่เนี่ยนะให้โชคให้ลาบ

และล่าสุดค่ะคุณผู้ชมให้โชคอีกแล้ว
เพราะว่ามีการแก้บนเกิดขึ้น

กองยาวนางรงนางรำมา

เอาไปแก้บนพร้อมกันจ้า
น้องใบตองครับนี่เขามีงานบวชกันเหรอฮะ
เขามาแก้บนจริงคุณชนะคักมากเลย
คึกคักแล้วก็คลื้นเครงกันแบบสุดเลยหน้าตาแต่ละคนยิ้มแย้มแฮ
แปลว่าถูกรางวัลกันมาแน่นอนแบบนี้นะคะ

ชาวบ้านเขาถูกรางวัลกันมา
ก็เลยรวมตัวกันมากราบไหว้
จากเจ้าแม่ตะเคียนแม่แก้วเรือนทองนะคะ
อยู่ที่บริเวณสวนป่าบ้านเสาห้าตำบลเสาร้องไห้อำเภอวิเศษชายชาญ

โอ้โหผมว่าคุณผู้ชมน่าจะรู้จักเป็นอย่างดีนะน้องใบตอ
ใช่แล้วที่นี่เนี่ยคนมาแก้บนกันเยอะมากทุกงวดทุกงวดเลย
ชาวบ้านเขาก็ว่าจ้างวงกลองยาวแตรวงและนางรำมาจัดงานแก้บนให้กับแม่แก้วเรือนทองนะคะ
หลังจากได้โชคได้ลาบกันไปหลักแสนค่ะคุณ
นี่ฟังไม่ผิดนะคะเขาถูกกันเป็นหลักแสนหลักล้านจริง
เขาว่ากันแบบนี้นะคะอย่างคุณจิตรดาร่วมไทยนะคะ
ชาวกรุงเทพคุณพี่คนนี้นะเล่าให้ฟังบอกว่าเขามากับเพื่อน
มากราบไหว้แม่แก้วเรือนทองมาขอโชคขอลาบจากนั้นเนี่ยก็ไปเสี่ยงดวงค่ะ
ครั้งที่ผ่านมาปรากฏว่าโอ้ถูกรางวัลยกใหญ่เลยแล้วก็ถูกมาหลายงวดติดติดกันด้วย
ได้เงินมาก่อนหลายแสนบาทเลยทีเดียวอ้าวไปฟังเสียงยืนยันจากคุณจิตรดาหนึ่งในผู้โชคดีดวงดีกันค่ะ
ก็ได้มาสี่ห้างวดอะค่ะก็เหมือนกับเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีงวดเนี้ยจะได้เยอะหน่อย
ได้หลักแสนก็เลย มาถวายกองยาว มาจัดงานทำบุญให้แม่ค่ะ
โอ้โหได้ติดกันมาสี่ถึงห้างวดนะคะคุณ
แม่เป็นยังไงบอกแล้วเขาถูกกันเป็นแสนแสนจริงนะน่าอิจฉานะคุณเนาะ
ไม่หมดมีอีกมีอีกอีกหนึ่งท่านก็คือคุณเสวกสารบัวชาวอุทัยธานี
คุณเสวกก็มาเล่าให้ฟังบอกว่าเขาเนี่ยถูกเลขเด็ดจากแม่แก้วเรือนทองมาแล้วสามครั้งติดต่อกัน
เรียกได้ว่าถ้าเป็นฟุตบอลก็แฮทริก
ใช่คุณแล้วคุณเสวกเนี่ยเขาบอกว่าได้โชค
เหล่าบรรดาชาวบ้านคนดวงเห็งเขาก็ไม่พลาดค่ะ

ส่องกันตั้งแต่วันที่สองกันเลยทีเดียวไม่เว้นไม่พักไม่หายใจหายคอกันแล้ว
ทีนี้ไม่รู้เหมือนกันคุณผู้ชมค่ะว่าเขาส่องกันยังไงถึงได้ดวงดีดวงเฮงกันขนาดนี้
แต่ที่รู้ก็คือเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล
ก็อยากจะให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ
ยังไงซะนะขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีทุกคนจริงนะครับ
แล้วก็คุณผู้ชมที่ดูข่าวอยู่คุณผู้ชมอย่าไปคิดว่าแหม ตลอดข่าว
เอาข่าวแบบคนถูกรางวัลที่หนึ่งที่หนึ่งมาให้ดูตลอดเลย
ไปเพิ่มยอดคงยอดขายให้ทางฝั่งสลากกินแบ่งรัฐบาลอะไรไม่ใช่แบบนั้น
เราจะให้ดูเฉยว่ามันก็มีคนที่ถูกนะแล้วคนที่ไม่ถูกเขาก็มีเหมือนกัน
อย่างเราเป็นต้นคุณผู้ชมก็เห็นแล้วว่าเราสามคนไม่เคยถูก
พวกเราเนี่ยเป็นคนกลุ่มใหญ่เป็นประชากรหมู่มาก
คนที่มีเหมือนเราเนี่ยเยอะเพราะฉะนั้นปล่อยเขาไปคนที่เขาถูกรางวัลปล่อยเขาไป
นะให้เขามีความสุขของเขาไป ดวงใครดวงมัน
แล้วก็เรื่องของความเชื่อน้องใบตองต้องย้ำอีกทีหนึ่ง
ใช่ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ใช่ค่ะ